เอาไปข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเรื่องพี่แจ๊ดพักไว้ก่อน
มากันที่คู่รักจะบอกว่าหวานแหววมากคู่นี้
คือดิฉันอิจฉามากต้องปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปาก
เอาถุงพลาสติกคุมหน้าแล้วไปยืนตรงนู้น
ต้องบอกว่าคู่นี้เขาเปิดตัวกันมาพักนึงแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่านับนิ้วไปนับนิ้วมาสองปีแล้วนะ
สำหรับคู่รักคู่นี้ป๊อกพัศรกรแล้วก็มากกี้ราศีค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เห็นความหวานกันไปแล้วในวันครบรอบสองปี

เขาไปทานข้าวแฮปปี้ดินเนอร์กันมา

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยความหวานมากกว่านั้นอีก

ไปฟังกันค่ะว่าความหวานที่เราว่าเนี่ยคืออะไร
Every time that you just come around ไม่ว่าจะเป็น

ไม่เคยได้บอกว่าโชคดีแค่ไหน ยังไงก็
โหย คือหวานเลี่ยนมากคือ

อย่างเนี่ยให้เธอให้เธอไปเลยนี่คือ ทำไมหวานอะไรเบอร์นี้

แต่งให้เป็นพิเศษนะคือเมื่อคืนนี้อยู่

รวมไปถึงเพื่อนดาราก็มีการแชร์กันนะฮะ
ในอินสตราแกรมในยูทูปกดแชร์กันเยอะมาก
เนื่องในโอกาสพิเศษนะคะต้องบอกว่า
อย่าว่าแต่สาวโสดอย่างเราเลย
ขนาดเพื่อนซีของสาวมากกี้อย่างสาวคิมเนี่ย
รนทนไม่ไหวเหมือนกันเห็นโมเมนต์หวานขนาดนี้
ก็เลยอัพรูปอัพเพลงนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าอิจฉาผู้ชายแต่งเพลงให้ด้วยอะ

นี่จะถามอยู่เหมือนกันว่างานนี้หมากปรินรู้หรือยัง
ว่าสาวมากกี้เอ้ยสาวคิมเบอร์รี่อยากได้เพลงเหมือนกัน
ซึ่งเนื้อหาใจความในเพลงเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่า
ป๊อกเขาจะเล่าเรื่องราวว่าระหว่างที่เขากับมากกี้เนี่ย
คบกันเนี่ยมากันได้ยังไงเจอกันได้ยังไง
คือเล่าความเป็นมาเป็นไปในความรักของเขา
คือจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยคือทำงานเหมือนอยู่ในที่ใกล้กัน
อยู่ในสตูเดียวกันเจอหน้ากันแทบทุกวัน

แต่พอวันหนึ่งได้มาคุยกันเฮ้ยมันคลิกมันคลิก
แล้วมีท่อนสำคัญคุณผู้ชมลองไปฟังให้จบเพลงนะ
ท่อนที่เขาแรปท่อนหลังเขาบอกว่าอยากให้เป็นแม่ของลูก
มันมีท่อนหนึ่งไปฟังท้ายเพลงใกล้จะ
อย่างนี้ก็ต้องมีแบบเดี๋ยวต้องมีข่าวดีเร็วนี้ใช่ไหม

ฉันว่าเร็วนี้แหละเร็วนี้แหละ

คือเอาจริงฟังเมื่อกี้ได้แต่อูอูอู
ไปฟังหลายรอบแล้วคุณจะหวานจริง